หนักในหลายพื้นที่นะคะดังนั้นเนี่ยถนนลื่นน้ำท่วมปัญหาหลายอย่าง
ใช่ครับ การใช้รถใช้ถนนเนี่ยต้องระวังมากมาก
เราก็เตือนกันอยู่บ่อยเวลาน้ำท่วม
แล้วก็จะขับรถฝ่าเข้าไปมันบางทีมันประเมินยากเนอ
ว่ามันท่วมขนาดไหนรถคันนี้ค่ะที่ชัยภูมินะคะ
ครับ คือน้ำอะซัดไป คือฝนตก อุ้ยลอยแล้วนี่
ลอยไปทั้งคนทั้งรถ นี่ค่ะนี่ค่ะไหลเลยอะ เออ
เห็นไหมคะคือน้ำเชี่ยวมากนะครับนี่
คนขับอะเป็นผู้ชายครับอยู่ในรถแล้วที่ไหลไปไม่ใช่รถเปล่าไง
มีคนอยู่ด้วยอะ นี่ค่ะ โอ้โหชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามจะมาช่วย อืม
เดี๋ยวค่อยค่อยดูภาพไปด้วยกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะครับ
ผู้ชายคนที่อยู่ในรถแล้วถูกน้ำซัดเนี่ยนี่นี่ไป
ออกทางหน้าต่างแล้วปีนออกก็ยังน่าเป็นห่วงนะ
เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวใช่ไหมคะก็กลัวว่าปีนออกมาแล้วน้ำจะซัดแล้วก็จะแบบเดินย้อนมาไม่ไหว
ชาวบ้านต้องโยนเชือกไปให้อะ แล้วก็ต้องเกาะมาค่อยค่อยเนี่ยเห็นไหม
ยืนแทบไม่อยู่นะใช่ฮะนี่ลงจากรถมาแล้วยืนแทบไม่อยู่
จะเชือกไปช่วยเนี่ย คือโชคดีที่หัวรถมันปักแล้วน้ำมัน ใช่ค่ะ
คือมันแค่แค่แค่อกอะใช่ไหม ใช่ถ้าน้ำลึกกว่านี้โอ้โห
ไม่รู้จะเป็นยังไงเลยทีเนี้ย อำเภอภูเขียวค่ะ
จังหวัดชายภูมินะคะคือฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลานาน
แล้วน้ำนี้มันเป็นระดับน้ำที่เต็มความจุเขื่อนจุลพร
แล้วถูกปล่อยออกมาก็เลยเห็นสภาพที่น้ำท่วมรุนแรงที่สุด
ในช่วงสิบปีของอำเภอภูเขียวเลยนะคะครับล่าสุดเช้าวันนี้
สถานการณ์น้ำในตัวอำเภอภูเขียวเริ่มลดลงแล้วค่ะ อ่า
ตอนเช้ามีมวลน้ำจากลำน้ำพรมเอ่อล้นมา ท่วมบ้าน
บ้านแก้งตัดไซที่หมู่เจ็ดตำบลนนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ครับ
แต่ยังแรงอยู่นะ เสียงน้ำเนอะ
เมื่อกี้มีป้ายคือน้ำลดแล้วแต่เจ้าหน้าที่ก็บอกอย่าเพิ่งผ่าน
ใช่ค่ะน้ำรถก็อย่าเพิ่งไว้วางใจรถใหญ่ขนาดนี้ยังแทบเอาไม่อยู่นะคะ
ครับน้ำมันแรงค่ะไหลเข้าท่วมศูนย์ราชการ
โรงพยาบาลเกษตรสมบูรณ์น้ำท่วมสูงเมตรกว่า

ดูขนาดรถแบบนี้รถเจ้าหน้าที่ยังแทบแบบไม่ไหว

ตำบลบ้านยางค่ะน้ำก็ท่วมหลายหมู่บ้าน
ประชาชนได้รับผลกระทบกว่าสามร้อยหลังคาเรือนนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามที่จะไปช่วยเหลือประชาชน

หรือว่าประชาชนคนไหนที่ติดอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ก็จะต้องช่วยออกมาให้ปลอดภัยนะคะ
โอ้โหมาแรงจริงจริง นะ จริงค่ะ
เดี๋ยวไปดูที่ตากเนี่ยตากนี่มีอยู่สองตำบลนะฮะ
อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ
ตำบลป่ามะม่วงกับตำบลแม่ท้อ
จะมีสะพานเชื่อมสองหมู่บ้าน มันมีแม่น้ำ ค่ะ

วันนี้ฝนตกหนักน้ำเนี่ยมาเยอะมาแรงมาก
ซัดสะพานจนพังต่อหน้าต่อตาชาวบ้านเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ คือก่อนที่สะพานจะพังเนี่ยตรงเนี้ยชาวบ้านเขาดูกันอยู่แบบ
คือเห็นแล้วท่าทางเอาไม่อยู่แล้วล่ะ

ไปเลยนี่ฮะดูคุณเข็มมาสอน
นี่สะพานเหล็กนะฮะสะพานปูนนะฮะเห็นไหมฮะ
โอ้โห นี่เป็นสะพานข้ามลำห้วยแม่ท้อนะครับ
ตำบลป่ามะม่วงกับตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตาก
วันนี้ทนกระแสน้ำที่แรงเหลือเกินไม่ไหวครับทุกผู้ชมครับ
คือทั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านป่ามะม่วง
ตำบลป่ามะม่วงบอกว่าน้ำป่าเนี่ยพัดมาจากพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
สารสาง แล้วก็ไหลมาตามลำห้วยแม่ท้อ
คือมันแรงมากจนพัดสะพานเนี่ยพังเสียหายเลยนะครับ
สะพานคอนกรีตยาวห้าสิบสองเมตรกว้างสองเมตรนะฮะ
เชื่อมสองตำบลคือตำบลแม่ท้อหมู่สอง

ชาวบ้านสองตำบลจะได้เดินทางไปมาหาสู่ข้ามฝากกันได้สะดวก
ค่ะ ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็จะมีอีกสายหนึ่งคือเป็นถนนสายเลี่ยงเมือง
อ่าโอ้โหนี่แต่โชคดีที่ตอนนั้นไม่มีใคร
ขับรถขี่รถผ่านหรือว่ากำลังอยู่บนสะพานนะฮะ จริงค่ะ
แต่ชาวบ้านก็เห็นแล้วล่ะคือเขาเห็นแล้วท่าทางแล้วไม่รอดแน่

ค่ะ อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าจังหวัดตากเนี่ยหนักนะคะ

คือคุณผู้ชมลองนึกภาพนะคือฝนตกหนัก
น้ำท่วมน้ำไหลแรง
แล้วคุณผู้ชมคิดดูว่าถนนที่เป็นทางโค้ง
ที่อยู่บนเขา มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไป ครับ

มันไหลข้ามฝากจนมาถึงตรงอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่จอดรอดีกว่าไม่กล้าผ่านนะคะ
ดูสิคะคือหนักที่สุดในรอบหลายปีเลย
ก็คือเส้นทางสายตากแม่สอดนี่แหละ

ด้วยความที่ฝนตกหนักแล้วดินภูเขาอุ้มน้ำไม่ไหว

นี่คือทางหลวงหมายเลขสิบสองนะคะ
แม่ละเมาตากระหว่างกิโลเมตรที่หกสิบสองถึงกิโลเมตรที่หก
สิบสาม บริเวณทางผ่านอุทยานตากศิลปมหาราชนะคะ
น้ำสูงสักประมาณแปดสิบเซน
นี่คือสี่ช่องทางจราจรนะคะเกิดปัญหาแบบนี้ค่ะ
รถหลายคันก็เหมือนกับพยายามที่จะขับฝ่าน้ำอะครับ
คนที่เห็นเขาก็หวาดเสียวไปตามตามกันเนอะเนี่ย
มีบางคันที่เขาพยายามเห็นไหม

บางคันคงบอกโอ้โหติดอะไรเนี่ยทำไมรอนานเหลือเกิน

พอมาถึงเนี่ยเอาเจออย่างนี้เข้าไปนี่ยุ่งเลยนะฮะ
คนที่เห็นภาพรถที่พยายามจะฝ่าน้ำมา

รถใหญ่หน่อยก็เบาใจไปหน่อยว่าอาจจะผ่านไปได้
นี่ค่ะแต่รถเป็นร้อยคันนะไม่ใช่แค่หลายสิบคันนะคะ
มันติดนานตั้งที่จอดติดกันอยู่ตรงนี้ค่ะ
แขวงการทางตากแม่สอดบอกว่า
การจราจรเนี่ยนะคะคือรถใหญ่ผ่านได้นะ

ให้รถวิ่งสวนทางฝั่งขวาได้ดำเนินการแบบ
ก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์เรื่องของการวิ่งอะค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นก็อย่ามาอย่าผ่านเส้นตรงนี้

จนกลางวันยันมืดอะ แล้วยิ่งมืดยิ่งน่ากลัวเนอะ
ก็ไม่รู้จะผ่านตรงจุดตรงนี้ไปได้เมื่อไหร่ยังไงอะค่ะ

น้ำจากป่าจากเขานี่ไหลลงมาหมดเลยนะฮะ

รถที่ติดอยู่บนดอยแล้วก็รอขับผ่านตรงนี้

ต้องมามาเปลี่ยนเลนส์ให้ใหม่ใช่ไหม

ระเบียบการจราจรให้ใหม่ ก็ ให้แบบพยายามที่จะไปได้อะเนาะ ครับ อ่าท่านผู้ชม